ช่วง Order by You
Order by you นะคะ วันนี้มาจากคุณยิมเอกบดินทร์นะคะ
ไม่รู้นามสกุลหรือที่ตั้งเลยไม่เป็นไรค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กดูรายการนี้มาตลอดจากคนที่ไม่ค่อยเข้าครัว
ทำอาหารดูไปดูมาแต่ละเมนูที่ดู น่าทานเหลือเกินค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณยิน
เลยลองทำตามดูจนตอนนี้ทุกอาทิตย์จะคอยลุ้นว่ามีเมนูไหนที่ทำตามได้บ้าง
วันนี้เลยขอเขียนมาขอเมนูเก๋ๆเด็ดๆ

นี่ในคิดเนี่ยนะครัวซองนะคะครัวซองนะคะเก๋เด็ดพอไหมฮะ
ยังไม่บอกขอหยิบอุปกรณ์ก่อนค่ะ
เห็นอย่างนี้ก็ต้องแซ่บแน่นะ จืดจืดอุ้ย จืดไหนล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะดูให้ครบก่อน
อันนี้คือ เออเออเออเอาเอาเอาให้เอาให้หมดเอาให้หมด เอาให้หนำเอาให้หนำ
จะบอกว่าวันนี้จะเป็นครัวซองนะคะ แล้วก็ใส่ไส้เป็นไก่
กะเพรานะคะ ง่ายๆ
ครัวซองนี่ไม่ยากเลยครับเราผ่าไว้อย่างนี้ค่ะ
เนี่ยเนี่ยพาออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะวางเขาลงไป นะคะ

นี่คือใส่น้องเห็ดหน่อยเนาะดีมีผักเผือก
และนี่คือน้องไก่ทำหมดเลยดีกว่านะ
จริงๆทำหมดก็ ก็เลยเหมือนกันอะ
อันนี้เป็นเมนูที่น้องๆเขาคิดมาให้ค่ะ
เออเราก็ว่าเก๋ดีเหมือนกันนะ แปลกๆดีครัวซองแล้วก็มีไส้ของเขา

กระเทียมฟาดลงไป อย่าได้กลัวใคร ถ้าตัวเล็กนะไม่กล้าใช้ตัวเล็กอะ่ะ มันคงจะแต่มันใส่มันคงน่ารักนะคะเป็นพวกคานาเป้อะแต่ไม่กล้ามัน เราเป็นคนชอบตักอะไรเยอะๆด้วยเริ่มหอมน้องเทียมแล้วนะคะน้องเทียมเพราะฉะนั้นน้องพริกตามไปค่ะพริกสับ จริงๆประหยัดเวลาก็ตำไปเลยก็ได้
เอาเผ็ดไม่เผ็ดดีอะ อย่าเผ็ดมากเนาะอะ
เดี๋ยวทำซะให้หมดเลย หอมมาก ไก่นะคะไก่สับซื้อมาสับเองก็ได้นะคะเดี๋ยวนี้โอ้โหตามซุปเปอร์เด็ดๆที่ดิฉันใช้อยู่เขาก็มีขายค่ะ

ถ้าไม่ชอบทานไก่ก็จะเป็นหมูเป็นกุ้งอะไรเอาเหอะเก๋ๆเก๋ๆแล้วแต่
ช่วงที่เขากำลังฉ่อแช่แช่ชอ ก็ปรุงได้น้ำตาลทรายไปนิดนิดโปรยไป
มุ้งมิ้งอยากใส่ใส่ไม่อยากใส่ไม่ต้องใส่

ปรุงรสวันนี้หาไม่เจออันนี้พอแทนได้

ขอชิมน้ำนิดนึงนี่ว่าใส่น้

พี่ว่ารสน่ะควรเข้มนิดนึง

สารพัดเห็ดที่หนูหาได้นะคะ
แต่อย่าอย่าหั่นชิ้นหนานะคะเป็นสไลด์สไลด์บางๆนะเขาจะได้กลมกลืนไปกับ ไปกับน้องไก่
โอ้โหเห็นไหมนี่ขนาดไม่ใส่น้ำนะ คุณยิม
น้ำออกมาแล้วค่ะเพราะเห็ดเพราะน้องเห็ด ทีนี้ล่ะสุดท้าย
หอมขึ้นมาทีเดียวเชียว ปิดไฟจบ
นี่แหละขั้นตอนนี้แหละขั้นตอนนี้แหละคุณยานีเอ้ย
เราเตรียมไว้แล้วนะคะ อุป

เดี๋ยวนี้ฝรั่งก็ทานอาหารเผ็ดนะคะไม่ได้พูดเล่นกันนะคะ
เบื่อก็ไม่อยากจะทำกะเพราไม่ชอบกินกะเพราก็เอาปะ
คือถ้าผัดเนยเนี่ยพวกนี้เขามีกลิ่นของเขาอยู่แล้วไง
โดนกระทะอะ
อย่าตักน้ำนะคะเอาเอาเสด็จเสด็จนะเสด็จเสด็จน้ำนะ

ดูสิ คิดได้ไงอะไม่ได้คิดเองหรอกค่ะ
มีน้องบอกว่าทำไมพี่ไม่ลองทำอย่างนี้
พี่ก็เลยคิดว่าพี่ก็ควรทำอย่างนี้เหมือนกัน
ชิ้นพอเนาะ น่าทานอะ
อารมณ์ว่าชิ้นเดียวก็อิ่มนะเนี่ย
จริงๆเป็นมื้อเที่ยงมื้อบ่ายเนี่ย

แล้วก็มีเครื่องเคียงอยากเคียงก็เคียงค่ะ
ไม่อยากเคียงก็ไม่ต้องเคียง

คุณยิมที่ถามมานะคะ
ได้ของที่ระลึกพรีเมียม

ค่ะเอาเป็นว่าวันนี้
หมดซะแล้วเวลานี่มันเฮี้ยนเลยนะคะ

สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป